ติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะครับคุณผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปเจอแม่ลูกคู่หนึ่งนะครับ
ต้องบอกว่าน่าสงสารแล้วก็น่าเห็นใจมากนะครับเพราะว่าลูกชายเนี่ยต้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะ
แล้วก็ให้คุณแม่มาดูแลนะครับแม่บอกว่าลูกชายเนี่ยวันเกิดเหตุไปประสบอุบัติเหตุตอนขี่รถจักรยานยนต์
เพราะว่าขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านแล้วไปเป็นช่วงเวลาที่ตำรวจเขากำลังสกัดจับเด็กแว้นพอดี
ก็เลยเจอลูกหลงประสบบัติเหตุไปด้วยจนต้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ
ผู้ที่เป็นแม่ชื่อว่านางสายสุนีโซะเซ็งนะครับได้บอกถึงสาเหตุอาการป่วยของลูกชายนะฮะ
ลูกชายก็คือน้องมูนิดนะครับเนี่ยฮะ นอนป่วยติดเตียงอยู่แบบนี้นะครับ
โดยนางสายสุนีบอกว่าเมื่อวันที่สองกันยายนปีที่แล้วตอนนั้นตำรวจสนลำผักชี
กำลังปฏิบัติภารกิจ จับกลุ่มกลุ่มเด็กแว้นในพื้นที่บนถนนสุวินทวงขาออกตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันปตท.
ตอนนั้นลูกชายก็ถูกลูกหลงประสบอุบัติเหตุไปด้วยนะครับ
เนื่องจากเป็นจังหวะที่ได้ขี่รถออกจากบ้านย่านหนองจอกเพราะวันนั้นยอมรับว่ามีปากเสียงกัน
เหตุการณ์ในครั้งนั้นก็เลยทำให้ลูกชาย
ประสบอุบัติเหตุแล้วต้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง

ส่วนคู่กรณีก็ไม่เคยมาดูดำดูดีอะไรเลยนะครับ

ที่คนเห็นเหตุการณ์ตำรวจไล่ข้างหลัง

เขาคงจะหนีเขาไปด้วยแหละเพราะเข้าไปตรงนั้นแล้ว

ข้างหน้าเนี่ยรอดักดูแล้ว
เหมือนฆ่าฆ่าทั้งเป็น
พอเขาจะถึงพอเขาวิ่งมาอย่างนี้
พอพวกนั้นเห็นเนี่ยว่ารถวิ่งมาแล้วเนี่ย
มาอย่างนี้แล้วก็ออกอย่างนี้เลยก็

เขาไม่ช่วยอะไรเลยไม่มีใครมาดูดี
ดูดำดูแดงดูอะไรเลยทั้งสิ้นเลย

ถามเราว่าเออ

เขาจะช่วยเหลือเนี่ยให้เรายอมความ

เป็นจังหวะที่ขี่รถออกจากบ้านพอดี

ตอนนี้ร่างกายของน้องมูนิดก็สุดลงเรื่อยนะครับ

ต้องอยู่ในสายตาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง

จากต้องมาคอยนอนอยู่ข้างเตียงลูกชายเสมอ

อย่าเพิ่งจากอกแม่ไปไหนนะ
เพราะว่าเราทั้งคู่เนี่ย

เติมเต็มให้กันในวันที่ไม่เหลือใครแล้ว

ทุกวันนี้นางสายสุนีก็ไม่มีรายได้นะครับ
เพราะว่าต้องทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับลูก

จะไม่มีเงินซื้ออาหารไม่มีเงินซื้อ

ค่ะเราก็เป็นสื่อกลางนำเสนอ